ไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงหรือว่ารอผู้ชายคนนี้อยู่ไหมแต่เขากลับมาแล้วนะคะครับ
เคร้อยล้านค่ะแต่วันนี้มาในแบบใหม่คือมาแบบเลือดอาบหน้ามาเลย
เขาบอกเขาถูกทำร้ายค่ะ
พี่น้องตำรวจ กูถูกกระทืบหน้าโรงพัก มาด่วนพี่ตู่ พลตำรวจเอกเสรีเตมีเวทพี่
ผมโดนกระทืบมันได้ไหมต่อหน้า
สำนักงานต่อหน้าตำรวจท่องเที่ยว พออภานุพงศ์สิงห์
ร้องไห้
หรือยังไงฮะ นี่ค่ะ มีใครเคยรู้ชื่อจริงเคร้อยล้านไหม?
เคร้อยล้านถ่ายคลิปตัวเองในสภาพที่เนี่ย
ที่หน้ารู้สึกจะเป็นโหนกแก้มทางฝั่งซ้ายใช่ไหม
แตกมีเลือดอาบเลยนะคะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

ขอความเป็นธรรมบอกถูกต่อยหน้าสถานีตำรวจท่องเที่ยวเลย
แล้วก็นี่มีช่วงหนึ่งไปถ่ายคลิปวัยรุ่นคนนี้

ผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ว่าจริงไม่จริงนะคะ

เพราะเราไปไล่ดูกล้องวงจรปิดค่ะ
โมงครึ่งวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนช่วงเช้าค่ะ
หน้าสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ค่ะ
จุดเกิดเหตุนี่ใกล้กับลานอนุสวรีครูบาศรีวิชัยเลยนะคะ
จะเห็นเคร้อยล้านเนี่ยเขาขับรถมาจอด
ฝั่งตรงข้ามกับสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่
จอดรถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวคุณจะเห็นเขาเปิดประตูลงมา
ลงจากรถมาเสร็จเนี่ยเขาก็ข้ามถนนก้มลงกราบห้าครั้ง
ดูนะเคลงมาแล้วลงมาแล้ว เดินมา เดินมา เดินมา
แล้วก็ลงไปนี่ลงไปปุ๊บไหว้
แล้วก็ก้มลงกราบหนึ่ง ก้มลงกราบสอง
ก้มลงกราบสาม ก้มลงกราบสี่
วัยรุ่นคนนั้นเขาก็จอดรถแต่ก็เขาก็นั่งอยู่ตั้งนาน
จนเนี่ยเคร้อยล้านก้มลงกราบห้า
แล้วลุกขึ้นยืนกำลังจะเดินกลับไปที่รถ
วัยรุ่นคนนี้ก็ถอดหมวกก็นั่งเหมือนนั่งดูอยู่นานอยู่เหมือนกันนะคะครับ
นี่เดินกลับไปที่รถแล้ว
ไม่ไปไม่ถึงรถเดินเดินออกไปข้างหลัง

แต่พระกำลังเดินมาแล้วฮะ จะไปใส่บาตร อืมอ๋อจะไปใส่บาตร
คือที่เราจิ้มว่าเป็นผู้ก่อเหตุเขาก็ยังนั่งอยู่มอเตอร์ไซค์นะ
เขาก็ยังเล็ง นั่งดูอยู่นานมากเลยนะ

อ๋อกราบพระอันนี้จังหวะกราบพระไปแล้วไปแล้วไปแล้ว

ไปถึงปุ๊บยังไง
ยังเดินไปยืนข้างพระก่อนคนก่อเหตุอะ

ไปแล้วนั่นเลยต่อยไปสองที่พระเดินไปพอดีเลย
ต่อยไปสองทีแล้วเคเซเซไปชนเข้ากับโต๊ะของใส่บาท

เครอทวิ่งเลยวิ่งวิ่งขึ้นรถปุ๊บ
วิ่งขึ้นรถคนก่อเหตุก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น
เครารันวิ่งขึ้นรถถอยรถนิดนึงแล้วขับออกไปเลย

หันซ้ายหันขวาอย่าบอกนะว่าจะเดินกลับไปเก็บโต๊ะ

ก่อนที่เขาจะกลับมาขึ้นรถแล้วก็ขี่รถออกไป

เคร้อยล้านไปแจ้งความที่สพภูพิงราชนิเวศแล้วนะคะ
ล่าสุด สิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้ค่ะ

อายุยี่สิบสองปีนะคะเป็นชาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เขายอมรับบอกใช่ผมทำจริง
ผมเห็นคุณก็นั่งดูอยู่เท่านั้นแล้วอยู่คุณไปต่อยเขาทำไม
ผมโมโหอะ เขาขับรถปาดหน้าผมสองครั้งแล้ว ครับ
ครั้งแรกเนี่ยไปป่าแถวถนนห้วยแก้วขับอยู่ข้างหน้าผมใช่ไหมอยู่
อยู่ก็กระทืบเบรกกระทันหันแล้วก็จอดกลางถนนผมนี่เกือบจะชนท้าย
ไม่จบครั้งที่สองจังหวะขี่รถออกมาหน้าสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่นี่แหละ
ผมมาโมโหมากก็เลยจอดรถเดินลงไปต่อยหน้า
แล้วก็ถือแท่งเหล็กทำท่าเหมือนจะเอามาทิ้มมาแทงผมด้วย
ผมก็เลยรีบขี่รถออกไปตามคลิป
ก็ผมยอมรับว่าผมผิดจริงแต่ถ้าถามว่าผมจะขอโทษไหมอะเหรอ ผมไม่ขอโทษ อยากจะขอโทษเขาไหม เอาจริงๆนะพี่ก็คือเขา
ไม่ทำแบบพฤติกรรมแบบนั้นคือผมก็ไม่

เปิ้ลเกือบจะย่าผมเกิดอุบัติเหตุถึงสองรอบ
ผมก็เลยจอดรถด้วยความโมโหก็เลยเข้าไปต่อย

ทีนี้พนักงานสอบสวนนะคะก็บอกว่าหลังจากที่เคร้อยล้านมาแจ้งความแล้วใช่ไหม
ตำรวจก็ขับรถนำรถเคร้อยล้านจะพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพราะว่ามันต้องเอามาประกอบสำนวนคดี
จะได้แจ้งว่าเอาเป็นการทำร้ายร่างกายบาดเจ็บหรือบาดเจ็บสาหัสหรือยังไงจะได้แจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
ออกจากโรงพักปุ๊บตำรวจขี่นำ เค ขี่ออกไปอีกทาง คือ เคไม่ตามนะคะ เคร้อยล้านแยกออกไปคนละทางไม่ไปตรวจร่างกายแล้วกลับกรุงเทพไปเลย ตำรวจก็เลยอ้าวแล้วยังยังไง ยังไงดี อ่า ก็เลยไม่รู้จะจะยังอืม อ้าว เออเอามาแจ้งความไว้แต่ว่าสุดท้ายไม่ ได้ไปตรวจร่างกาย ไงกันต่อดีแต่ว่าคือคดีนี้เป็นคดีทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บอัตราโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาทจำคุกไม่เกินสองปีคือเคไปแล้วแต่ตำรวจก็
ไปตามหนุ่มคนนี้มาให้
ก็โดนดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะคะ
แต่ก็ไม่รู้ไม่รู้หน้าเขาทำแผลหรือยัง